ความเชื่อนะคะ ว่าถ้าเรามีเคราะห์มีกรรมเนี่ยนะคะต้องมีการสะเดาะเคราะห์โดยเฉพาะพิธีกรรมของชาวอีสานก็ถือว่าแปลกและน่าสนใจเป็นอย่างไรไปดูค่ะ Okay.
และนี่ก็คือพิธีกรรมของชาวอีสานที่ชื่อว่าการแต่งแก้ค่ะ
การแต่งแก้ไม่ใช่การแต่งงานนะคุณผู้ชม
แต่งแก้เนี่ยว่ากันว่าเป็นการสะดอกเคราะห์แบบชาวอีสานขนาน
เออดิฉันคนอีสานคนนึงเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
คือชาวบ้านทางภาคอีสานเขาทำพิธีแต่งแก้เนี่ยสืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยโบราณนับเป็นร้อยปีแล้วค่ะ
จุดประสงค์ก็คือเพื่อคลี่คลายปัญหาทางจิตใจของผู้ที่มีเคราะห์
เวลาคนที่รู้สึกว่ามีทุกข์มีเคราะห์ไม่สบายอกสบายใจ
ก็ต้องทำพิธีนี้เพื่อให้เกิดความสบายใจและเป็นการต่อดวงชะตาชีวิตนะ
ส่วนสิ่งที่ต้องทำในพิธีนี้ก็คืออันดับแรกเนี่ยเอากาบกล้วยมาทำเป็นกระทง
ลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมนะคะแล้วก็แบ่งเป็นช่องต่าง
แล้วนำสิ่งของเอามาใส่สิ่งของที่ว่ามีอะไรบ้างอย่างแรกเลยสำคัญมาก
เป็นเหมือนตัวแทนของเราก็คือเล็บเส้นผมและเศษผ้าของผู้ที่จะทำพิธี
เอามาใส่แล้วก็ใส่กับตุ๊กตาเนี่ยตุ๊กตาที่ทำจากกับกล้วยนะ
กาบกล้วยเนี่ยแทนคนที่จะมาทำพิธีเหมือนกัน
พอทำเสร็จแล้วนะคะจะให้หมอทำพิธีหรือหมอพรามเนี่ยผูกข้อไม้ข้อมือให้
ถือว่าสร้างความเป็นสิริมงคลจากนั้นให้นำกระทงนี้ไปวางไว้ตามทิศต่าง
ซึ่งเป็นทิศที่หมอกำหนดไว้ให้แค่นี้เป็นอันเสร็จพิธีค่ะ
นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพิธีกรรมความเชื่อในเรื่องของการสะดอกเคราะห์ต่อชะตาของชาวอีสานบ้านเฮา
ดิฉันคนหนึ่งเคยทำพิธีการแต่งแก้แบบนี้
แต่ลักษณะของการทำกระทงอาจจะไม่ใช่แบบสี่เหลี่ยมนี้
ก็คือขึ้นอยู่กับแต่ละท้องที่ทำแล้วมันสบายอกสบายใจ
แล้วเราก็จะได้มีจิตใจอันเป็นเข้มแข็งแล้วก็ไปทำสิ่งดีต่อไปนะคะ